นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
เป็นประธานประชุมกิจกรรมวิ่งชมเมืองสัมผัสวิถีชุมชนวิถีโขงชีมูล
ในวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามกีฬากลางจังหวัดศรีสะเกษ
โดยจะเริ่มปล่อยตัวนักวิ่งในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ระยะทาง สิบ กิโลเมตร และ ห้า กิโลเมตรตามลำดับ
ถือเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวกีฬาและการส่งเสริมการออกกำลังกายของจังหวัด
และขณะนี้ยังคงอยู่ในช่วงของการจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดศรีสะเกษ
โดยในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นการจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกันทรลักษณ์
วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ
ส่วนวันที่ สี่ถึงสิบ กรกฎาคม งานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอศรีรัตนะ
จึงขอเชิญชวนนักวิ่งทั่วประเทศร่วมวิ่ง และเที่ยวชมงานเทศกาลผลไม้ และของดีศรีสะเกษในช่วงวันและเวลาดังกล่าว